คุณผู้ชมเมื่อช่วงสามทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะ
ที่จังหวัดลบบุรีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนน
อุบัติเหตุเริ่มต้นเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์

แล้วคนขี่เขาก็โอ้โหบาดเจ็บหายใจรวยริน
กู้ภัยก็มาช่วยเจ็ดแปดคนนะ
ปรากฏว่าจังหวะที่ช่วยอยู่เนี่ยนะคะ
รถกระบะมาจากไหนก็ไม่รู้ขับมาเร็วมาก
พุ่งมาชนจุดที่เขากำลังช่วยคนเจ็บอยู่
กวาดไปเลยเขากระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
กลายเป็นว่าเสียชีวิตสี่ศพ
บาดเจ็บอีกสี่คนเนี่ยค่ะ

ตำรวจสพบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีได้รับแจ้งเหตุนะคะ

เสียชีวิตไปสี่บาดเจ็บอีกสี่
ผู้เสียชีวิตประกอบไปด้วยนายสุธรรมเหลืองอร่าม

นายจิรายุแก้วสาสุกอายุยี่สิบห้าปี
นางสาวพัชราพรแสงเพ็งอายุยี่สิบสามปี

นางสาวพัชราพรคนนี้เธอท้องสี่เดือนนะคะ
เป็นกู้ภัยที่มาช่วยคนเจ็บนะคะ
นายประทวนศรีชัยยะอายุห้าสิบหกปี
อันนี้คือคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุอุบัติเหตุแรกเลยค่ะ

ผู้บาดเจ็บก็มีในดอนแก้วมณีอายุสามสิบสาม

นายธรรมรัฐโคมแก้วอายุยี่สิบสาม
คนนี้ขาซ้ายเนี่ยหักจนผิดรูป
นายสมทรงเหลืองอร่ามอายุยี่สิบห้าปี

กระโหลกศีรษะร้าวสะโพกร้าว
หมุนชินรัฐอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้ก็เจ็บหนัก
ขาหักสองท่อนจนกระดูกโผล่ออกมาเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำผู้เสียชีวิตนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลบ้านหมี่
ทีมข่าวของเราค่ะคุณจิรายุทธ์บุญชูลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดที่เกิดเหตุคือถนนสายบ้านดอนดึงหนองม่วง
มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านหมี่ค่ะ
เป็นถนนสองเลนสวนกัน
ในที่เกิดเหตุนี่นะคะยังมีร่องรอยการชน
นี่ค่ะทะเบียนรถร่วงอยู่ตรงนั้น
เศษชิ้นส่วนรถตกอยู่เต็มเลยนี่นะคะ
นายอนุรักษ์ทองบุญตาเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกระตันยู

ว่าก่อนเกิดเหตุนะคะได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์
ประสบอุบัติเหตุบนถนนสายบ้านดอน
ที่บริเวณจุดที่เกิดเหตุนะคะบ้านดอนหนองม่วงเนี่ย
ตอนนั้นคนเจ็บคือชีพจรอ่อนมาก

ไปห้านาทีกระบะวิ่งมาเร็วเลยเป็นกระบะสีดำ

วิ่งมาผ่านหน้าคนที่ให้ข้อมูลเราอะค่ะ
แล้วก็ไปชนกู้ภัยที่ช่วยคนเจ็บอยู่

บางคนถึงขั้นโอ้โหหมดสตินะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันส่งโรงพยาบาลนี่นะคะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่ไปช่วยอุบัติเหตุแรก
ช่วยรถจักรยานยนต์เขาก็เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้นะ
ที่รถกู้ภัยรถกู้ภัยก็จอดอยู่ตรงนั้น
ตั้งสามคันไม่มืด
กู้ภัยยืนยันว่าคือไฟฉุกเฉินเนี่ยมันสว่างไปหมดทั้งถนนเลย
งงว่ากระบะคันนี้กระบะสีดำคันนี้มองไม่เห็นเหรอ
พุ่งมาแบบไม่เบรกเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะคือร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ญาติก็รับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ร่างของนายจิรายุกับนางสาวพัชราพรเนี่ยค่ะที่วัดกุฎขาม
แม่ของนางสาวพัชราพรคุณแม่กมลทิพย์สมบัติวงศ์
บอกว่าลูกสาวเป็นกู้ภัยมาหลายปีแล้ว
ก็บอกตลอดว่าชอบมากได้ช่วยเหลือคน

ระยะหลังพอลูกสาวท้องแม่ก็เตือนนะว่าระวังหน่อย
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวฝันว่ามีคนมาบอกเลขสามตัวเป็นตัวสีแดง
สามีของลูกสาวก็ฝันว่ามีรถมาชนท้าย
แต่แม่บอกว่าก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่คนให้โชค
แต่ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุร้ายแบบนี้ค่ะ คือไม่อยากเชื่อแต่ถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่เชื่อนะ ยังไม่เชื่อว่าเป็นลูกเราเป็นอะไร ก็หนูทำดีที่สุดแล้ว
โศกแล้วไม่มีกรรมกับใครแล้วเขาก็ไป เกิดชาติหน้าก็ขอให้เจอเป็นลูกแม่ คู่กรณีก็ไม่ไม่พูดเยอะเนาะ แค่ว่าถ้าเขาเป็นเราเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ขอพูดแค่นั้น ส่วนร่างของนายสุธรรม
ญาติก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดทุ่งทะเลย่านะคะ
คุณแม่บอกว่านี่คือลูกชายคนเดียวของแม่เลยนะคะ
เป็นกู้ภัยมาหลายสิบปีแม่ก็เตือนลูกตลอด
แต่ลูกบอกว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่น

มีลูกชายคนเดียวด้วยคนแล้วไม่รู้จะไปเอาตรงไหนแล้ว
พี่กะว่าพี่ทำงานระยองเสร็จบ้านปลายชีวิตพี่
ที่โรงงานไม่เอาแล้วพี่จะกลับมาอยู่กับเขา
บ้านก็มีอยู่แล้วที่เนี่ยมันก็เสียหมดแล้วค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะพี่ก็เสียใจมากตอนนี้
เขาจากไปแล้วเราก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาอีกแล้ว
ตำรวจสพบ้านหมี่บอกว่าจากการสอบปากคำคนขับรถกระบะ
เขาให้การว่าช่วงเกิดเหตุขับรถกลับจากขายของในตลาด
่งหน้าอำเภอบ้านหมี่ไปถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่ามันมืดครับ
เขาอ้างว่ามืดมองไม่เห็นก็เลยไม่ได้เบรกเลย

ส่วนการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลไม่มีแอลกอฮอลในร่างกายนะคะ
สอบปากคำเสร็จก็ต้องปล่อยคนขับรถกระบะกลับบ้าน
เดี๋ยวนัดมาสอบปากคำพร้อมกับญาติของผู้เสียชีวิต
ในวันจันทร์สิบสามกรกฎาคม
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้
มีเรื่องของตัวเลขหลายอย่างที่มันเหมือนกัน
เช่นเสียชีวิตสี่ศพ
บาดเจ็บสี่คนตั้งคันสี่เดือน
รถกระบะคันที่เกิดเหตุที่พุ่งไปชนเขาเนี่ย
ทะเบียนก็เก้าเจ็ดสี่สี่ลบบุรีนี่นะคะ
เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ
นี่ค่ะแต่ว่าทางกู้ภัยยืนยันว่าไม่มืดค่ะ
เพราะรถกู้ภัยจอดอยู่ตั้งหลายคันแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินอยู่ด้วย ครับ